สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันทั่วไทยคงต้องบ่นเรื่องเดียวกันนะครับ
ก็คือเรื่องของอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียว
แล้วก็แน่นอนครับเราอาจจะต้องเจอกับสภาพอากาศแบบนี้ต่อเนื่อง สองถึงสาม วัน

วันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับก่อนที่จะลดต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า อีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่น่าสนใจก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปความชื้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ทำให้ความรู้สึกร้อนนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
วันนี้ความรู้สึกร้อนอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศานะครับ
วันพรุ่งนี้จะ สี่สิบสอง องศาแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธ
มาดูการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนอกจากกรุงเทพมหานครนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้นะครับที่เห็นเข้มคือบริเวณที่มีอากาศร้อนนะครับ
อากาศร้อนจัดอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบห้า พุ่งไปจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส

ในพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงตอนกลาง

แต่ทีนี้ไปดูช่วงวันพุธครับ

มีสีเหลืองก็คืออากาศเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุมแล้วนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอากาศเย็นลง
ทีนี้ไปดูต่อไปครับวันพฤหัสบดีครับ
ก็จะพบว่าสีส้มครับเริ่มเข้ามา
มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ

วันศุกร์ครับจะพบว่าพื้นที่สีเหลืองครับ
คืออุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาจะเข้า
ขออภัยนะครับอุณหภูมิที่ต่ำกว่าสามสิบองศาครับ
เข้ามายึดคลองพื้นที่หลายจุดละทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอีสาน
ควรจะเป็นจุดแรกนะครับที่จะได้มีอากาศที่จะลดต่ำลงก่อน

ซึ่งจากการประกาศของกรมบุตุนิยมพัทยาครับ

มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังครับ
ก็คือจังหวัดที่บอกไปแล้วครับว่าวันพุธอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ

อุดรธานีมุกดาหารศรีสะเกดหนองคายอำนาจเจริญอุบลราชธานี
บึงกาล กาฬสินธุ์ สกลนคร ร้อยเอ็ด นครพนม ยะโสธรนะครับ
ความเย็นที่เกิดขึ้นก็จะเป็นความเย็นจากฝนที่ตกลงมา
รวมไปถึงบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
แผ่เข้ามาตามมาด้วยนะครับ
จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยดับร้อนได้ดีเลยทีเดียว
ส่วนภาคอื่นก็ต้องรอต่อไปแล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ